ช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวใหญ่
ว่ามีเสียฟาร์มหมูเสียชีวิตปริศนาอยู่กลางไร่อ้อย
แล้วก็กระเป๋าที่เป็นกระเป๋าคาดเอวทรัพย์สงทรัพย์สินหายไปหมดเลย
แต่ว่าจากการชนะสูตรเนี่ยตำรวจเขาบอกว่าเหมือนกับ
หัวใจล้มเหลวฉับพลัน
ทางญาติเขาก็เลยติดใจว่าตกลงสาเหตุการเสียชีวิตคืออะไร
แล้วก็เรานำเสนอข่าวมาว่าเสียฟาร์หมูคนนี้
ไปเข้าร่างคนนู้นคนนี้ไปเข้าฝัน
แล้วก็พยายามจะบอกว่าตัวเองถูกฆ่าชิงทรัพย์
แล้วก็ให้จับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้
จนถึงวันนี้ยังไม่ได้มีการเผาศพเลยนะคะ
เพราะว่าทางครอบครัวรอให้คลี่คลายคดีนี้ให้ได้ก่อน

ถูกต้องแต่ว่าล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชม
เจอศพคนเสียชีวิตใกล้กับจุดที่เสียฟาร์หมูคนนี้เสียชีวิตเลย

แล้วชาวบ้านในพื้นที่ก็ตกใจว่า
มันเกี่ยวกันไหมมันเป็นฆาตกรรมต่อเนื่องไหม
เขาก็กังวลใจในเรื่องของความปลอดภัยด้วย
ครอบครัวของเสียฟาร์หมูก็ลงพื้นที่ไปดูด้วยเหมือนกันนะ
เขาก็เชื่อว่าโหยแบบนี้มันฆาตกรรมต่อเนื่องหรือเปล่า
เนี่ยค่ะพนักงานสอบสวนสพห้วยเม็ก
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตำรวจภูทรจังหวัดกาลสินเขาก็ไปเลยนะคะเนี่ย
เป็นกระท่อมกลางไร่อ้อยในพื้นที่บ้านกุฎโดน
ตำบลกุฎโดนอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาลสิน
ก็ไปดูหลักฐานต่างเพื่อนำไปประกอบสำนวนคดี
เพราะว่าเมื่อวานนี้นายคำสิงสิมวงอายุห้าสิบสี่ปี

ชาวบ้านบอกว่าเหมือนกับเสียชีวิตปริศนา
วันเกิดเหตุชาวบ้านเขาไปเจอศพในคำสิงอะนะคะ
นอนเสียชีวิตอยู่บนพื้นดินใต้ชายคากระท่อม
ศพก็ใส่กางเกงวอร์มไม่ใส่เสื้อ
ร่างกายมีแผลเหมือนกันคล้ายกับถูกของแข็งทุบ
มีคราบเลือดที่คิ้วซ้ายหน้าอกแขนขา

ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ไม่มีร่องรอยอะไร
ตำรวจสอบปากคำภรรยาของผู้เสียชีวิตค่ะ
ชื่อว่านางประมูลโสภา

สามีก็ออกไปไถนาตามปกติ

น่าจะไปนั่งพักที่กระท่อมตรงเนี้ยครับ
อาจจะเห็นว่าหลังคาสังกษีที่ถูกลมพัด
มันเปิดออกไปแล้วก็เป็นรูโว
คาดว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยน่าจะหวังดีขึ้นไปซ่อมหลังคา

แล้วก็อาจจะหน้ามืดตกลงมากระแทกกับของแข็ง
แล้วก็เสียชีวิตอยู่ใต้กระท่อม ครับ
ตัวได้ก็พอขึ้นไปใช้กำลังเยอะนะครับไถนาเกือบทั้งวันนะครับ คมลงแล้ว แล้วก็ปึ๊กหัวเสียบหัวโดน ไม่ตรงนั้น แต่ทั้งภรรยา
ทั้งญาติญาติของนายคำสิงบอกว่า
ติดใจอะติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะ
เพราะว่าปกตินายคำสิงก็แข็งแรง

ไม่มีโรคประจำตัวอะไรเลยเนี่ยค่ะ
ทีนี้ชาวบ้านก็เลยยิ่งสงสัยว่าจุดตรงนี้

มันอยู่ห่างจากจุดที่เสียฟาร์มหมูนายสมหวังจรทภา
เสียชีวิตนิดเดียวห่างกันนิดเดียวห้าสิบเมตรเอง
เขาก็เลยสงสัยว่าอุ๊ยมันเป็นฆาตกรรมต่อเนื่องอะไรหรือเปล่า
ลูกชายของเสียฟาร์มหมูก็ไปดูจุดที่เกิดเหตุนะคะ
นายนัทธวัฒน์จรทภาเนี่ยก็ไป
แล้วก็บอกด้วยว่าเนี่ยลักษณะการตายของนายคำสิงเนี่ย
คล้ายกับการตายของพ่อเลย

เพราะว่าคนร้ายเนี่ยก็เคยบอกเหมือนกันว่าเนี่ย
ผู้ตายเนี่ยเคยบอกกับคนในหมู่บ้านว่า
มีบุคคลต้องสงสัยเนี่ย
มีคนที่ต้องสงสัยที่ก่อเหตุ
ก่อเหตุให้เสียฟาร์หมูเสียชีวิต
ผู้ตายนี่มือมือเจอศพ
พอสมหวังเพิ่นก็มา
มาแล้วก็เพิ่นเพิ่นก็ว่าเห็นรถ

ว่าสิเห็นผู้นั้นผู้นี้

ย่างหนีพาตัวย่างหนีนะครับมื้อนั้น พาพาเพิ่นไปบัดนี้ เพิ่นก็เลยไปบอก

ไปซ่อมหลังคากระท่อมหน้ามืดพลัดตกลงมากระแทกของแข็งแล้วก็เสียชีวิต
เป็นการสันนิษฐานของตำรวจนะถ้าเอาให้ชัดเจนก็ต้องรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์ ค่ะ
ที่ครอบครัวเขาไม่เชื่อว่าแข็งแรงแบบนี้จะหน้ามืดได้ยังไง
ก็ต้องดูว่าเออตรวจจนละเอียดถี่ถ้วนแล้วเป็นยังไงนะฮะ